คิดถึงคิดถึงเพราะอะไรโดนพิษโควิดค่ะ
ห่างหายจากงานหน้าจอไป สี่ เดือนเต็มๆค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้บอกเลยนะว่านานเหมือนกัน
ซึ่งครั้งนี้เจ้าตัวก็ควงหวานใจจียอนนะคะมาเปิดบูธขายน้ำส้ม
ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำร่วมกันในช่วงที่ต้องเจอสถานการณ์โควิดค่ะ
หนุ่มฮั่นบอกว่าได้รับผลกระทบเรื่องงานเต็ม
เพราะต้องยกเลิกไปหลายงานเลย
แล้วก็ทำเอาหนักใจสุดนะคือเรื่องน้ำหนักตัว
ที่เพิ่มขึ้นหลายกิโลจนคนรอบข้างถึงก็ตกใจ
เราเห็นรูปท่านพักหลังก็ท่านนี่อวบขึ้นเหมือนกันนะคะ
ซึ่งตัวฮั่นเองยอมรับว่าช่วงที่กักตัวเนี่ย
แต่ถึงจะอัพไซต์นะเป็นนุ่มอวบ
แต่เจ้าตัวบอกว่าจียอนแฮปปี้นะ
เพราะว่าอะไรถ้าผอมเหมือนเก่ากลัวเสน่ห์แรงจ้ะ
ก็เยอะพอสมควรครับแต่ว่าจริงตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้ว

แต่ผมว่าคนรอบตัวผมมาช็อก
เขาชอบให้เราแบบตัวใหญ่

น้ำส้มนี่ท่าทางจะหวานหวานนะโอ้ รู้แล้วแหละว่าทำไมน้ำหนักขึ้น
บอกเลยว่าธุรกิจน้ำส้มเนี่ยเขาร่วมหุ้นกับจียอนนะคะ
รับว่าเออมันก็มีทะเลาะกันบ้างนะเพราะว่าทำธุรกิจค่ะ
ก็มีเหตุผลที่ไม่ตรงกันความคิดที่ไม่ตรงกัน
แต่ว่าเรื่องเงินยืนยันนะจ๊ะว่าไม่มีปัญหาแน่นอน
แล้วก็ถ้าธุรกิจนี้สำเร็จนะข้าจะมีลุ้นข่าวดีขอแต่งงานเลยหรือเปล่า

เรื่องนี้นิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้ใหญ่โตมากอะไรอย่างนี้
คือผมไม่ยุ่งไม่ค่อยได้ยุ่งเรื่องเงินเพราะว่า คือ เหมือนเราเป็นชอบคิดต่อยอดไปเรื่อย
แต่ว่าเรื่องตัวเลขผมก็จะให้เขาเป็นคนดู
ถ้าปังแล้วแต่งเลยไหมคะ รวยแล้วรวยแล้วก็คือแต่งเลยไหมคะพร้อมแต่งเลยไหมคะ อะไรนะครับเอ่อ ก็ยังไงก็ฝ

ด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากรู้คำตอบ น่ารักดี
นะคะ แต่ว่าเรื่องเงินชัดเจนเรื่องตัวเลขให้จียอนดูแลสิครับทำดีทำดีนะคะ ก่อนแต่งก็รู้แล้วล่ะว่าหลังแต่งใครจะดูแลเงิน